คุณผู้ชมค่ะคดีนี้เราตามกันต่อให้นะคะ
กรณีที่มีคนไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
โดนยิงที่ศีรษะเสียชีวิตแล้วข้างศพเนี่ยไปพบยาบ้าสักประมาณ สองพัน เมตรตกอยู่ด้วย
ตำรวจมีการขยายผลนะคะจนสามารถขอสารอนุมัติออกหมายจับได้สามคน
หนึ่งในสามคนเป็นอดีตภรรยาของผู้ตายค่ะสามคนเนี่ยประกอบด้วยนางสาวเจนจิราบุญนะ
เป็นอดีตภรรยาของผู้ตายนะคะคนนี้เนี่ยถูกแจ้งข้อหาคือร่วมฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
รวมถึงอีกข้อหาหนึ่งก็คือจ้างหวานฆ่าคนที่สองนายสุพนัทหวังยีเสน
คนนี้ถูกแจ้งข้อหาร่วมฆ่าโดยไตรตรองแล้วก็ความผิดตามพรบอาวุธปืนนะคะ
คนที่สามนายกัมปนาศหิมมันคนนี้ก็โดนสองข้อหาเช่นเดียวกับนายสุพนัท
ล่าสุดค่ะความคืบหน้าของคดีนี้ตำรวจสามารถตามไปจับกุมตัวอดีตภรรยาของผู้ตายได้แล้ว
ก็คือนางสาวเจนจิราอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะเบื้องต้นเธอคนนี้ยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในท้องที่โรงพักสิงหนครที่สงขลาค่ะ แต่ถึงแม้ก็ตาม เธอจะปฏิเสธ
ตำรวจบอกว่ามั่นใจในพยานหลักฐานว่าจะสามารถเอาผิดได้ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนเป็นมือปืนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจคาดว่าน่าจะหลบหนีออกจากพื้นที่แล้ว ส่วนจากการสืบสวนนะคะ ทราบว่านางสาวเจนจิราเนี่ยคือ
ก็พยายามหามูลเหตุว่าเอ๊ะเหตุจูงใจหรือมูลเหตุในการจ้างวานฆ่าอดีตสามีของตัวเองครั้งนี้เกิดจากอะไร
ตำรวจเข้าไปทราบมาว่านางสาวเจนจิราเนี่ยเธอเคยโกรธเคืองกับอดีตสามีก็คือผู้ตายนายสันตินั่นแหละ
เขาสองคนมีลูกด้วยกันสองคนนะคะต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาคือวันที่แปดมิถุนายนทั้งคู่ทะเลาะกันหนักเลยค่ะ
เนื่องจากว่าฝ่ายผู้หญิงคือคุณเจนจิราเนี่ยถูกนายสันติผู้ตายใช้มีดฟันที่แขนครั้งนั้นเนี่ยต้องเย็บไปกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเข็มนะคะ
ต่อมานายสันติเนี่ยก็พยายามเรียกร้องเงินจากฝ่ายหญิงเจ็ดแสนบาท
กับรถยนต์อีกหนึ่งคันเพื่อแลกกับการเลิกรากัน
แล้วยังข่มขู่ฝ่ายหญิงด้วยนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ยอมให้เนี่ย
เดี๋ยวจะแจ้งความเอาผิดกับนางสาวเจนจีราที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยา
เสพติด คราวนี้แหละค่ะคุณผู้ชมนี่อาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้นางสาว
เจนจิราอดีตภรรยาของผู้ตายเนี่ย ใช้เงินสองแสนบาท
ในการว่าจ้างคนร้ายสองคนก็คือที่ยังคงหลบหนีอยู่นะคะ
ไปฆ่านายสันติ วิธีการของคนร้ายก็คือ
โทรล่อลวงให้นายสันติออกมานัดแนะกัน
บอกให้มารับยาบ้าจำนวนสองพันเมตรในจุดเกิดเหตุ
ก็คือจุดที่ไปพบศพนายสันติเนี่ยนะคะจากนั้นคนร้ายอีกคนก็ใช้ปืน
เจาะยิงนายสันติจนกระทั่งเสียชีวิตตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
พบว่าทั้งนางสาวเจนจิราและนายสันติเนี่ย
ไปผัวพันกับแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่แล้วตอนที่เกิดคดีความแล้วเนี่ย
ตามรายงานข่าวเห็นบอกว่าชายปริศนาพยายามติดต่อมาที่ตำรวจในท้องที่โรงพักสิงหานคร
เพื่อใช้เงินสองล้านบาทในการขอล้มคดีความที่เกิดขึ้นนะคะเอาล่ะแต่ว่าตำรวจไม่ยอมค่ะ
บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ครับ